ในช่วงสงครานนะคะที่หัดใหญ่สงขลา

เขาก็โอ้โหถนนถนนเขาก็สาดน้ำกัน

ที่ต้องไปส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล
ก็มีเด็กวัยรุ่นสองคนมาช่วยกันโบก

คนก็มาแชร์เรื่องนี้กันในโลกโซเชียลถือว่าน่าชื่นชมเป็นพลเมืองดีนะคะ
อย่างที่บอกแหละทุกครั้งคือรถฉุกเฉินแบบนี้ทุกวินาทีมีความหมายกับชีวิตคนที่มากๆที่เขาอยู่ในรถ
เนี่ยค่ะ หาดใหญ่สงขลาค่ะ วัยรุ่นเข้ามาช่วย เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ของรถพยาบาลมูลนิธิพะตงเทิดธรรมในตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่
มีผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาแน่นหน้าอกจากบ้านที่ตำบลทุ่งลุง
เขาก็ต้องนำตัวไปโรงพยาบาลหาดใหญ่เมื่อคืนแต่พอมาถึงถนนตรงนี้คุณภาคภูมิ
ราชอุทิศย่านเขตแปดรถติดหนักมากเพราะตรงนี้คนเขาเล่นน้ำกันด้วยคุณภาคภูมิ ครับ
ก็มีวัยรุ่นผู้ชายสองคนลงมาเลยบนถนนเนี่ยก็มาช่วยโบกโบกเคลียร์เส้นทางให้รถคันอื่น
หลีกทางเปิดทางให้รถพยาบาลสามารถวิ่งไปได้ก็ไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ทันเวลา
ปลอดภัยนะคะเนี่ยก็ถ้าไม่มีน้องวัยรุ่นสองคนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้ขนาดไหน
ใช่นะคะน่าชื่นชมค่ะ
เพราะบางครั้งรถที่ได้ยินสัญญาณไฟได้เห็นรถฉุกเฉินมาก็อยากจะหลบให้นะ
แต่บางทีมันไม่รู้จะขยับหลบไปตรงไหนอะไรอย่างนี้
แต่ถ้ามีคนมาคอยบอกว่าซ้ายหน่อยขวาหน่อยอย่างนี้มันก็จะง่ายขึ้น